เป็นวันแม่แห่งชาติที่ลูกและคุณแม่เองก็ต้องปรับตัว
ใช่ครับ โควิดสิบเก้าระบาดก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ทุกคนคิดถึงอยากไปหาอยากไปเจอคุณแม่แต่ก็ต้องเป็นห่วงคุณแม่ด้วย
มาดูวิธีการมอบของขวัญวันแม่ในยุคโควิด สิบเก้า จากท่านนี้กันดีกว่าค่ะ

ฉีดพ่นแอลกอฮอลที่ต้นมะลิก่อนด้วยนะคะ

และมีซองใส่เงินด้วยน่ารักจริงเลย

ก้มกราบที่ต้นมะลิก่อนค่ะแล้วก็เอาเชือกผูกนะคะ

แล้วเดี๋ยวแม่จะดึงดึงดึงแล้วเอาต้นมะลิเข้าไป

มันต้องเว้นระยะห่างขนาดนั้นเลย นี่นะนี่สองสอง เอาให้ดีนะ

ไม่ถึงน่ะ เออ ต้องอย่างนี้นะคะ ไปไป นี่ครับเป็นระยะ
ห่างครับก็ เกินสองเมตรนะเกินสองเมตรระยะห่างมากเลยก็ ดึงมาแล้วมาดึงมาดึงมาดึงมาเอา เอ้ยซองล่วง ซองล่วงแล้วซองไม่ได้แล้วแม่
ซองร่วง เดี๋ยวเราออกไปก่อนค่อยเก็บใช่ไหม โอเคครับ
ใส่สตางค์ร่วงอยู่กลางทาง
ยุ่งตรงนี้นี่แหละแม่ซองมันร่วงเนี่ย
คุณแม่น่ารักนะคุณแม่ก็ค่อยดึงเชือกใช่ไหมคะ
คือต้นไม่ล้มเลยนะต้นมะลิไม่ล้มเลยนะคะ
คนชมกันเยอะค่ะว่านี่คือดีแล้ว
คือเราต้องเป็นห่วงคุณแม่ด้วยเข้าใจว่าทุกคนรักคิดถึงอยากกอดแม่เนาะอยากกราบเท้าแม่
แต่ช่วงนี้โควิดสิบเก้าจริงเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของเฟซบุ๊คค่ะ
ดรพันธิพฤษรังสิโยอายุสามสิบแปดปี
เป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดมฤคทายวันนะคะ
ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ค่ะเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้

จริงแล้วตัวเองอยู่บ้านพักครูของโรงเรียน
ส่วนคุณแม่ก็คือคุณแม่สมพิษอายุหกสิบ
ก็อยู่ที่ตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทางเจ้าของเฟซบุ๊คท่านนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าคือเอาจริงอยากไปเจอแม่

แต่ไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้อหรือไปสัมผัสอะไรมาบ้าง
แม่เป็นผู้สูงอายุไม่อยากจะไปกราบแบบใกล้ชิด
ก็เลยไปซื้อต้นมะลิเตรียมเชือกมาเลย
แล้วก็เตรียมซองเงินมาให้แม่พ่นแอลกอฮอล์ทำความสะอาดทุกอย่างนะคะ
โยนเชือกไปให้แม่แล้วก็ดึงต้นมะลิไปหาแทนตามภาพ
แต่คุณแม่ก็งงคุณแม่ก็งง

เพราะปกติก็โทรคุยกันตลอดอยู่แล้ว
คุณแม่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้า

ลูกไปทำงานอะทำงานนอกบ้านใช่ไหม

ก็การทำงานการเรียนอะไรต้องปรับตัวหมดแล้วฮะ